หรือเลือกผักที่ปลอดสารพิษถูกไหม

ชื่อว่าฟาร์มฮักผักคุณเคน
โอ้
ที่สงสัยว่าฟาร์มฮักมันเป็นจังใด

นี่แหละที่เขาเรียกว่าฟาร์มฮัก

เกิดจากความรักผักแล้วเป็นผักสดที่ปลอดสารพิษ
แล้วคุณดูโอ้โหขาวมาก

ไอ้ที่ลองผักค่ะ

ดูให้ดีน้องใบตอง ผักโหผักแน่นเหมือนกันเนาะผักผักเห็น
เห็นขาวๆล่ำๆไม่ได้ โอ้โห แน่โอ้ไม่ใช่แค่เสียงดิฉันคุณต้องเสียง ข้างขวาคุณค่ะ ดิฉันไม่เคย คุณชิสาคุณก็เป็นกับเขาด้วยเหรอ

มันคือการปลูกผัก ตามร่องผักละมั้ง
เอาให้ดูกันขำคุณผู้ชมค่ะแต่จะบอกว่านี่ที่เราจะตั้งใจโฟกัสจริงคือผักจริงนี่แหละ
นี่คือฟาร์มฮักผักคุณเคนเป็นฟาร์มผักปลอดสารพิษของนี่หนุ่มหล่อล่ำบึกคนนี้คุณเคน
เคนโดอภิษฎนันตาอายุยี่สิบเจ็ดปีอยู่ที่จังหวัดลำพูนนะคะ
ซึ่งคุณเคนโดเจ้าของฟาร์มเนี่ยบอกกับทีมงานของเราบอกว่าจุดเริ่มต้นในการทำฟาร์มผักสดก็คือเป็นคนชอบออกกำลังกาย
ก็คือเป็นสายสุขภาพนั่นเอง ดูจากหุ่นก็รู้
ชอบทานผักชอบปลูกผักชอบทานสลัดเล่นฟิตเน็ตออกกำลังกาย
ก็เลยตัดสินใจเริ่มที่จะปลูกผักไว้บริเวณหน้าบ้านแล้วพอชาวบ้านเห็นผักอะคือนึกออกไหมเวลาปลูกไว้ทานเองแล้วแบบผักมันสวย
เพื่อนบ้านเห็นคนเดินผ่านมาเห็นก็จะขอซื้อกันเป็นจำนวนมากเขาก็เลยขยายพื้นที่เลยปลูกผักสลัดเพิ่ม
จากหนึ่งโรงเรือนสี่สิบกว่ากล่องตอนนี้ขยายเพิ่มไปถึง สองร้อยถึงสามร้อย กล่อง อันนี้ไม่ได้
จริงจังคุณดูโรงเรือนเขาสะอาดสะอ้านใช่ไหม เนื่องจากว่ากระแสตอบรับจากลูกค้าดีเกินคาด
คุณเคนโดบอกว่าตั้งใจจะเปิดขายแล้วก็ส่งออนไลน์ด้วยนะแต่ว่าก็ไม่ทันลูกค้าที่อยู่ในแบบบริเวณใกล้เคียง
เพราะว่าขายหมดเร็วจริง เฮ้ยเอาจริงๆเอาดีๆเคนโด เขาบอกว่าขายหมดจริงๆคือคนขับรถผ่านไปผ่านมาเจอก็แวะซื้อ
คนที่มาซื้อส่วนใหญ่ลูกค้าคุณเนี่ยสาวด้วยหรือเปล่า
จริงก็มีหมดแหละทุกเพศทุกวัยเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเขาหันมาสนใจเรื่องของสุขภาพเยอะ

อยากซื้อผัก เออซื้อให้ลูก
ให้ลูกกิน